สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนมาตามนัดจริงค่ะ
สำหรับฝนที่จะลงมาถล่มนะคะเติมน้ำในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ค่ะ
เนื่องจากมรสุมฝนประจำฤดูกำลังแรงได้กลับเข้ามานะคะ
ปกคลุมประเทศไทยของเราค่ะพัดปกคลุมทั้งอ่าวไทยและอันดามันค่ะ
บวกกับในระยะนี้นะคะร่องฝนได้เลื่อนลงมาต่ำนะคะ
พาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสาน
ลักษณะแบบนี้นะคะขอเตือนนะคะคุณผู้ชม
ทุกภูมิภาคต้องระวังฝนตกหนักเอาไว้ด้วยนะคะ
บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ส่วนมรสุมในเดือนหน้านะคะอาจจะเข้ามาพัดปกคลุมประเทศไทยอย่างน้อยหนึ่งลูกค่ะ
ในขณะที่สถานการณ์นะคะปีนี้ฤดูหนาวมาแน่ค่ะคุณผู้ชม
จะเริ่มต้นนะคะในช่วงกลางเดือนตุลาคมค่ะ
หนาวที่แรกก็คือภาคอีสานนั่นเองค่ะไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ที่ต้องเผชิญกับฝนตกหนักเพราะว่าเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียนหลายประเทศค่ะ
ต้องเผชิญกับฝนตกหนักเช่นเดียวกันหนึ่งในนั้นคือประเทศสิงคโปร์คุณผู้ชม
ที่ก่อนหน้านี้นะคะมีระบบการระบายน้ำที่ดีแต่ล่าสุดสิงคโปร์ค่ะ
มีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากจากฝนที่ลงมาตกอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาสิงคโปร์นะคะก็ได้เตือนภัยไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เช่นเดียวกันค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ